ทั้งสองสาวชอบทานเส้นอะไรกัน

แต่เส้นที่จะนำเสนอต่อจากนี้
เชื่อว่าหลายคนจะคุ้นเคยกับอาหารญี่ปุ่น

มันน่ากินน่าทานขนาดไหนไปติดตามเลยครับ
ความพิเศษของที่ร้านนะครับคือน้ำซุปแน่นอน
พวกเส้นเนี่ยมาเสร็จปุ๊บจะตกใจเลยว่า
ทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือมีเส้นหลากหลายขนาดนี้
วัตถุดิบหมูเนื้อคัดสรรเองหมดเลย

หากินแบบนี้ที่อื่นไม่ได้แน่นอน
สวัสดีครับปอนนะครับ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชักทงครับผม
เริ่มต้นจริงครับคือเพื่อนชวนทำ
เสร็จปุ๊บก็เพื่อนหายไป
ก็เลยทำทำกันต่อกับแฟนครับผม
ก็คิดว่ามันเป็นงานงานที่สอง
ลองกับเล่นดนตรีกลางคืนครับ
คือจริงแล้วเมนูที่ร้านเนี่ยจะมีเมนูแปลก

บางวันเนี่ยมันจะมีบ้างไม่มีบ้าง

ที่ร้านเนี่ยจะใช้หมูใช้เนื้อที่คือเราคัดเอง

อย่างหมูเนี่ยก็จะเน้นพวกหมูตุ๋น
อย่างเนื้อเปื่อยเนี่ยเราก็ใช้ส่วนที่มันนุ่ม

ขึ้นมาก็จะเป็นพวกเนื้อน่องลายอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็จะมีที่พิเศษก็คือพวกเส้น
ที่ร้านจะใช้เส้นแปลกหลายเส้นอยู่ครับ
จุดเด่นนะครับก็คือจะเป็นเส้นอูด้ง
อุด้งเตี๋ยวเรือที่อื่นคิดว่าน่าจะยังไม่มี
เพราะว่ามันเข้ากับน้ำซุปมากกว่า
มันนวลแล้วมันก็ดูดน้ำเข้าไปในเส้นด้วย

เหมือนในเส้นมีน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้าไปด้วย
เส้นจับแชร์ก็คือเส้นวุ้นเส้นเกาหลี
เมนูที่ร้านก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก ยี่สิบห้า บาท
ถ้าเป็นชามใหญ่เนี่ยก็จะห้าสิบบาทพิเศษหกสิบบาท
แซ่บแห้งก็เก้าสิบบาทครับผม

มีหม้อไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับหนึ่งหม้อทั้งหมูและเนื้อ
แล้วก็จะมีลวกจิ้มราคา แปดสิบ บาทครับ

ถ้าอยากมาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชักทงนะครับ

เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงสองทุ่ม

ก๋วยเตี๋ยวเรือชักธงเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ หก สาม ศูนย์ ครับ
ก็อยากจะให้มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือชักทงนะครับผม

ทั้งบรรยากาศและรสชาติก๋วยเตี๋ยวครับ